คือที่อ่างทองเมื่อวานนี้ทางผู้ว่า
ก็มีการแถลงออกมาว่าเจอโควิดติดใหม่อีกสิบสี่ราย
รวมยอดสะสมที่อ่างทองคือ ยี่สิบหก รายแล้วนะครับ
แล้วก็มีประชาชนไปให้กำลังใจกับบุคลากรทางการแพทย์
หลากหลายวิธีในการให้กำลังใจ
โดยเฉพาะในโลกโซเชียลนะครับ
นี่แหละฮะเป็นภาพการให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์
ของโรงพยาบาลอ่างทองนะครับ
บริเวณจุดตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า

แล้วก็แชร์กันในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวางนะครับ
ซึ่งบุคลากรทางการแพทย์ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยคุณ

เพื่อให้ทันกับการตรวจค้นแล้วก็ตรวจค้นโรคนะครับ

คนไข้ที่ไม่เกี่ยวกับโควิดสิบเก้าด้วย
เพราะว่ามีหลายชีวิตที่เจ็บที่ป่วยนะฮะ
คือชุดที่เจ้าหน้าที่สวมใส่นะฮะ

ทองต้องรอด แฮชแท็กอ่างทองต้องรอดบ้างแหละ
หน้ากากหมั่นล้างมือ

คือสวมไว้แบบนี้ให้ประชาชนได้เห็นด้วย

เป็นการเตือนใจประชาชนกันด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะดิฉันเห็นภาพแบบนี้แล้วนึกถึงแบบสมัยเรียน

แต่อันนี้ไหนก็เขียนเลย

แล้วก็เขียนชื่อของเจ้าหน้าที่ไว้ที่หน้าอก
เหมือนเป็นชุดประจำกายชุดเครื่องแบบของตัวเอง

ก็เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่แพทย์พยายามทำทุกวิถีทาง

เพื่อให้ความร่วมมือกับการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ
ส่วนผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่ออบตโจ้สิงอาจนะฮะ
ได้มีการโพสต์ข้อความพร้อมกับคลิปให้กำลังใจทีมแพทย์ที่ทำงานอย่างหนัก
เพื่อช่วยรักษาผู้ป่วยโควิดนะครับ
โดยโพสต์บอกว่าขอบคุณนะครับ
ถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหนบุคลากรทางการแพทย์ของไทย
ยังทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่
คนไทยโว้ยนะฮะช่วยกลัวกลัวโควิดกันหน่อย
คนจะตายก่อนโควิดก็แพทย์พยาบาลนี่แหละนะครับ
สู้นะครับเป็นกำลังใจให้คุณหมอคุณพยาบาลครับ
มอบเสียงปรบมือกันอีกครั้งครับ

บาดระลอกแรกเขา ก็ออกมาปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์ทีมพยาบาลทุกคนเลย ครับตอนนี้ต้องเป็นกำลังใจให้กันและกันส่วนตัวของท่านเองก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะฮะการ์ดต้องไม่ ตกนะครับ ใช่ค่ะ